ปกติแล้วนะคะรถจักรยานยนต์ที่ย้อนสอนเนี่ย
เขาจะให้เหตุผลว่าอ๋อไปข้างนี่เองใกล้นิดเดียวนิดเดียว

โอ้
สิบล้อสิบล้อดิ

เดี๋ยวนะปกติเวลาย้อนสอนเขาก็จะย้อนชิดซ้าย

ดิฉันกำลังสงสัยว่าเขามาจากอเมริกาหรือเปล่า

อยู่ซ้ายสุดนี่ไปขวาสุดแล้วเด้อเอากลับมาอีกแล้วนี่กลับมาอีกแล้วนี่อันนั้นคือการขอทางเหรอคะยื่นขาน่ะ
มันไม่มีกฎเกณฑ์การขี่รถจักรยานยนต์สำหรับผู้ชายคนนี้ไม่มีกฎเกณฑ์
อายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีนะคะและขี่เป็นระยะทาง ยี่สิบ กิโลเมตร
ตั้งแต่ตำบลสแก่โพรงอำเภอเมืองบุรีรัมย์ไปจนถึงตำบลหนองสโหนอำเภอนางรอง
ไม่สนใจเลยว่าตัวเองย้อนสอนแบบนี้หมวกกันน็อกใส่บ้างไม่ใส่บ้างอะเนาะ
บรรทุกสิบล้ออะไรมาเต็มเลยนะคือยังไงฉันเป็นอิสระเหรอคะ
แล้วจะเห็นคุณคุณคะแล้วจะเห็นว่าแต่ละคันที่มาเจอเขาเนี่ยก็ต้องหลบให้เขานะ

เอาคนที่ถ่ายคลิปเขาก็ถ่ายตามไปเรื่อยนี่แหละนะคะ
แล้วเนี่ยค่ะตามไปนะตามไปเรื่อย เออบางจังหวะก็เข้าเลนถูกแล้วนี่
ใช่บางจังหวะถูกและบางจังหวะก็กลับไปเลนนู้นอีก
เขาก็บอกงงเหมือนกันอ้าวแต่เขาบอกว่ามันอันตรายนะ
หมายถึงอันตรายต่อตัวคุณเองและอันตรายต่อเพื่อนร่วมเพื่อนร่วมใช้ทางด้วยนะ ค่ะ
อย่าทำแบบนี้นะคะ ถ้าขี่ไปยี่สิบกิโลเมตรได้สติต้องมีแล้ว
น่าจะยังมีสติอยู่ถ้าไปยี่สิบกิโลเมตรขนาดนั้น
ถ้าคุณมีเหตุผลอะไรคุณชี้แจงมาก็ได้นะคะเราเปิดช่องทางให้เนาะ คุณผู้ชม